พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระราชา

นำเกลวังชุกและสมเด็จพระราชินีแห่งภูตาน
ไปถวายพระราชศักระพระบรมศพ
ที่พระบรมมหาราชวังครับ
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีวานนี้
สมเด็จพระราชินีจิกมี่ขออภัยครับ
สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูตาน
และสมเด็จพระราชินีเจ็ดสุนเพมาวังชุก
เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
พระบรมมหาราชวังผ่านประตูวิเศษชัยศรี
เพื่อถวายราชศักระพระบรมศพ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยมีประชาชนเฝ้ารับเสด็จจำนวนมาก
ซึ่งสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูตาน
ได้ส่งถวายพวงมาลาและทรงถวายราชศักระพระบรมศพ
ก่อนเสด็จกลับเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาที
โดยในเฟซบุ๊คส่วนพระองค์ของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก
ทรงมีพระราชดำรัสถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้า ถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชว่า
ผู้ทรงหาที่เปรียบไม่ได้ทรงเปี่ยมด้วยพระวิสัยทัศน์
และทรงเป็นกษัตริย์ที่ล้ำค่าที่สุดนั่นคือพระมหากษัตริย์ของประเทศไทย
ซึ่งได้เสด็จสู่สวรรคาลัย ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมถวายความเคารพสูงสุด
และด้วยดวงใจที่เคารพเทิดทูล ขอพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชสมภพเป็นธรรมราชา เพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่อาณาจักรประชาราษฎร์เช่นนี้ตลอดไป
เสด็จพระราชดำเนินไปร่วมพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลในครั้งนี้
สะท้อนให้เห็นถึงสายสัมพันธ์อันใกล้ชิดระหว่างพระราชวงศ์ของสองประเทศ
โดยเมื่อวันพระหัสบดีที่ผ่านมาสมเด็จพระราชาธิบดี
จิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุกแห่งภูฏาน และพระราชวงศ์ได้ทรงนำเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลภูฏาน
มหาภูมิพลอดุลยเดชที่กรุงทิมพูด้วย

ให้มีการลดทงชาติภูตานลงครึ่งเสา
เป็นเวลาสามวันเพื่อถวายความอาลัยครับ